ต่อไปที่จะพาไปดูเรื่องของคนดวงเฮงค่ะคือมีคนถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวคุณว่าเลขท้ายสองตัวมันชิวๆใช่ไหม
แต่เขาถูกทั้งหมดสามสิบเจ็ดใบ แล้วเขาว่ากันว่าได้โชคได้ลาบมาจากวัดวัดนี้
นี่พาไปดูชมหน้าก่อนพาไปดูชมหน้าของคนดวงเฮงถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะจำนวนสามสิบเจ็ดใบก็คือ
คุณลมโชยบุญภาหรือป้าเม้าชื่อคุ้นไหม

นำมาถวายกับกุมารไอ้ไข่ที่บริเวณลานวัดเทพนิมิตรสว่างธรรม
อยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เมาส์บอกว่าครั้งที่แล้วได้โชคมาจากเลขปลายประทัดของไอ้ไข่นั่นแหละ
ครั้งนี้ก็เลยขอถวายของหรือจุดประทัดต่อ ประทัด เออ
ประทัดนี้ยังมีความหวังให้กับป้าเม้าอยู่เพื่อเป็นการแก้บนด้วย
คือนอกจากแก้บนแล้วป้าเมาก็คิดว่างวดต่อไปแล้วแหละนะ
พูดตรงนะคะตามความเชื่อของป้าเหมา
แต่อย่างที่บอกเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้โชคได้ลาบแบบนี้เสมอไปนะคะ
เอามาฝากกันให้ดูกันแล้วกันว่ามันก็ต้องมีแหละเป็นธรรมดา
คนดวงดีบ้างดวงไม่ดีบ้าง
ส่วน ใหญ่จะดูแล้วก็ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ส่วนใหญ่จะเป็นยังไงดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ดวงไม่ค่อยจะดีแต่คนที่ดวงดีก็เราก็ยินดีกับเขาด้วยแล้วกัน